ออกเดินทางกันตามพิกัดที่เชฟอาร์ตให้มากันได้พักใหญ่ๆ ในที่สุดทั้งคู่ก็มาถึงที่หมายกันจนได้ครับ แต่ดูจาก location แล้ว วันนี้น่าจะเป็นอีกครั้ง ที่แขกรับเชิญของเราคงต้องออกแรงเหนื่อยกันอีกแล้วล่ะครับ

ชุมชนบ้านท่าทรายหมู่หนึ่งสมุทรสาคร
แต่อยากรู้ก่อนว่าเราจะไปทำอะไร

ภารกิจวันนี้เนี่ย แหละค่ะ ต้องให้เชฟเป็นคนบอก ค่ะ

เชฟคะตอนนี้ถึงแล้วค่ะ ชุมชนบ้านท่าทรายที่สมุทรสาคร และแขกรับเชิญของเรา

เราจะต้องมาทำภารกิจอะไรกันอย่างแรกเลยคะ
และวัตถุดิบหลักที่เป็นวัตถุดิบขึ้นชื่อของชุมชนท่าทรายหมู่หนึ่งแห่งนี้
ก็คือมะขามเทศและแก้วมังกรนั่นเองครับ

เพื่อสอยเก็บมะขามเทศตามร่องสวน
ให้ได้ทั้งหมด สอง กิโลกรัมครับ

ผมมีเวลาให้คุณปฏิบัติภารกิจรวมกันทั้งหมดเป็นเวลา สิบหก นาทีครับ

นาทีสองภารกิจนะคะ ค่ะ แล้วการถอดเรือคืออะไรคะ?

มีชื่อว่าสวนลุงโป๊ยครับ
และเมื่อคุณไปถึงที่นั่นจะมีผู้เชี่ยวชาญเรื่องมะขามเทศ
ที่จะมาให้ความรู้กับคุณในภารกิจนี้รออยู่แล้วครับ
โอเค เราเดินทางไปที่สวนลุงโป้ยนะคะ

มาค่ะสวนลุงโป้ย

พี่เล่นงี้หนูไม่เหลืออะไรเล่นเลยอะค่ะ
ไปเราพูดคุยกับวิทยากรของเราดีกว่า
โอ้โห นี่คือสอยไว้แล้ว ใช่ อวบอั่นมากเลยค่ะเราแยกยังไงคะว่า
ว่า เอ้ยเราควรจะเก็บยังไงเขาพอดีแล้วที่จะเก็บอะไรอย่างเงี้ยเราจะ

เป็น สีชมพูแบบนี้ ค่ะ แล้ววิธีการเก็บ

นี่ปกติเขาต้องเก็บกันยังไงคะ กระเพาะคืออันเมื่อกี้เหรอคะ กระเพาะยาวมากค่ะ ใช้กระเพาะสอย ใช่คืออันเนี้ยค่ะ ที่ต้องยาวเพราะว่าต้นเขาสูงไงคะเหมือน
เหมือนที่ เราสอย มะม่วงคือ สาธิต ให้หรือว่าคุณเอ๋จะลองเองคะ กระเพาะที่เรา ต้องติดอะ ต้นนี้ ก่อน พร้อมมือเลยค่ะ นี่ นี่ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ เอากระเพาะเข้าไป แล้วก็ ดึงเลยค่ะ นี่ค่ะได้ แล้วค่ะ ยากไหมยึงฮึบยากอยู่ ยากอยู่ อ๋อ พอเขาเข้าปุ๊บแล้วดึงไปเลย เดี๋ยวดึงเลยเออ แต่อย่าลืมค่ะว่าพี่เอ๋
เมื่อเช้านี้เราเปิดตัวช่วยไป ใช่ นี่ไง ตัวช่วยของเราเรามีตัวช่วย
ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปประจำที่กันเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มจับเวลา
คุณลุงจ๋าเชิญทางนี้ค่ะ ลุง คิดว่าเขาจะรอดไหมคะ โอ้โห นี่ คุณลุงบอกว่ารอดจ้ะ ไปเลยค่ะรอด
เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะพี่จ๋า ตรงไปเลยค่ะ ก็ผ่านไป จะครึ่งนาทีแล้ว
ยังไม่ไปไหนเลยนะคะตอนนี้ สู้ๆนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ค่ะพี่จ๋า
ตอนนี้ผ่านไป สามสิบ วินาทีแล้วค่ะ ได้ไหมคะ ได้สักฝักหรือยังก็ไม่รู้
ตกน้ำไปแล้ว ตรงไปเลยค่ะ ตกน้ำไปแล้วด้วยค่ะ

ฮึบ เลยเลยเลยเลย อ่าอ่านี่นี่นี่นี่

คุณลุงเขามีการกรี๊ดกราดกัน เป็นยังไงฝั่งนู้น สาม นาทียี่สิบวิแล้วนะคะไปต่อ เลยค่ะ
พี่ฝนตรงนั้นค่ะ ตรงนั้นค่ะ ไปเลยค่ะพี่ฝนค่ะ อุ๊ย ตอนนี้นะคะ ผ่านไป ห้า นาทีแล้วค่ะ
ไง ลงมาดิ
อันนู้นนะคะอันนู้นอันนู้น ดึงเลย ได้แล้วนี่พวงใหญ่ด้วย
พี่เอ๋คะได้ครบยังแล้วสั่งหยุดเวลาได้เลยนะ พี่ฝนว่าอันเนี้ยน่าจะถึงยังหรือคะ?
น่าจะเกินแล้วนะคะ ขอหยุดเวลาค่ะ หยุดเวลา นี่ โอ้โห ถ้าทางมั่นใจพี่รู้ไหม
พี่ทำเวลาไปเท่าไหร่ ทำเวลาไป แปด นาที สามสิบเอ็ด วิ เท่าไหร่เท่าไหร่ โอ้โห
เวลาดี แต่ว่าต้องชั่งกิโลก่อนว่าพี่เนี่ยสามารถสอยมะขามเทศ ดีมาก

เพราะฉะนั้นพี่เอ๋เชิญทางนี้เดี๋ยวเราต้องคุยกับเชฟ
ว่าภารกิจต่อไปที่พี่จะต้องทำเนี่ย

สำเร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นี่ลูกสวยเลยทีเดียว
แต่ทีนี้เนี่ยสำหรับภารกิจต่อไป

คุณเอ๋จะต้องทำการตัดแต่งกิ่งแก้วมังกรนะครับ
ช่วยให้ต้นแก้วมังกรสามารถแตกยอด

ให้ได้ทั้งหมด สาม ต้นครับ
ขอแอบถามเรื่องเกี่ยวกับแก้วมังกร

กับกิ่งที่ไม่เคยออกลูกเลย

แล้วเวลาตัดเราตัดยังไงคะ

เข้ากับภารกิจในวันนี้ที่เขาต้องทำเลย
นะคะ นั่นก็คือการตัดแต่งกิ่ง
ต้นแก้วมังกรให้ได้สามต้น

ตัดพลาดไปโดนกิ่งอ่อน

ความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นนั้น

ตอนนี้ผ่านไป เก้า นาที สี่สิบ วินะคะ

นะ อ๋อ อันนี้กิ่งอ่อนตัดไม่ได้แล้วค่ะเรา

ตอนนี้เนี่ยผ่านไป สิบ นาที

นี่เอ้ย

เวลาผ่านไป สิบเอ็ด นาทีค่ะ
เอาเร็วเร็วเร็วเอาหลักนู้นเลยดีฝ่าหลักนู้นเยอะดี

อุ้ยทำไมเสร็จเร็วจังเลย
เห็นไหมล่ะ หนูเก่ง
ตอนนี้นะคะ สิบเอ็ดนาทีห้าสิบวิแล้ว

นี่ถือว่าเร็วมาก เขา เริ่มต้นเป็นหลักสุดท้ายแล้วนะคะได้แล้ว ค่ะ
เก่งมากเลย ผ่านไป สิบสอง นาทีครึ่งแล้ว
ไม่กดดันเลย โอ้ดูดีๆนะ อย่าตัดกิ่งอ่อนนะ ใกล้ยังใกล้ยัง

เก่งมากเลยอะเราเก่งมากเลย
ห้า สี่ สาม สอง ได้แล้ว

กิ่งนี้เป็นหมันเนี่ยไม่ออกลูก

หลักสุดท้ายคุณลุงค่ะมีอ่อนๆไหม
โอ้โห สุดยอดมากไม่มีเลย

อันนี้ปีนี้ก็อาจจะออกลูกได้

ขอบคุณนะคะคุณ ลุงขอบคุณขอบคุณค่ะ

ไปค่ะทางนู้นค่ะเราไปหาเชฟ
แหมดูคุณเอ๋ของเราจะภูมิอกภูมิใจเป็นอย่างมาก
ที่สามารถพิชิตภารกิจทั้งสองนี้ไปได้

เพราะยังมีอีกหนึ่งภารกิจสำคัญรออยู่
มาเอาใจช่วยเธอคนนี้กันต่อช่วงหน้าครับ